คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะ
กู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเฮียนเหลือเกิน
ชาวบ้านก็เชื่อแต่ในมุมของหลักวิทยาศาสตร์

อันนี้ก็มี มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตในรถของตัวเอง
จอดอยู่หน้าหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
ตอนที่กู้ภัยได้รับแจ้งแล้วเข้าไปจะเอาศพออกอะไรออกเนี่ย
โอ้โห พอเปิดประตูปุ๊บเสียงเพลงเสียงเพลงจากเครื่องเสียงในรถอะ
เปิดเอง เพลงดังเพลงลอยมาเลย
เท่านั้นไม่พอนะฮะพอจะไปเคลียร์รถจะเอาศพออก
แต่ดังอีกอ้าวอ้าวนี่ฮะเอาไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
จริงเหรอพี่ จริง ไม่จากการทำอะไรของลุงแล้ว ดังมาเองแบบนี้อีกอะ

คุณเขียนมาสอนไม่มีใครกดแร่เลยนะ
มันอาจจะสัญญาณมันค้างอะไรมันปัญหาทางเทคนิค

แต่ว่ากู้ภัยเขาบอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ยเฮียนชัด
ชัดแต่ก็แปลกนี่ต้องพนมมือเลยใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็บอกเขาห่วงของเขา
รถกระบะคันนี้เขาเสียชีวิตในรถกระบะคันนี้นะครับ

พนมมือขึ้นสวดมนต์บอกกล่าวดวงวิญญาณของผู้ตายเลยนะฮะ
เจ้าของรถเนี่ยนะฮะชื่อนายอิสระสะทองบนอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
นายอิสระเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะครับ

แล้วเนี่ยฮะแตรมันดังอย่างนี้ฮะ
ดูสิ ต้องสาธุสาธุสาธุเนี่ยฮะ
โอ้โห คือนายอิสระเขาเสียชีวิตในรถตัวเองที่จอดอยู่ที่หน้าหอพัก
แถวมาพตะพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
มีคนมาเจอศพก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อคืนวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยโอ้โหบอกว่าต้องสวดมนต์นะ
นี่เป็นภาพตอนเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานะ
คือตอนที่มาถึงเนี่ยกู้ภัยบอกว่า สัมผัสได้เลย
สัมผัสได้ถึงวิญญาณของผู้ตายว่ายังไม่ได้ไปไหน
ยังอยู่ที่รถแล้วสื่อได้ว่าเขาต้องการเจอญาติ
อยากคุยกับญาติเป็นครั้งสุดท้าย

ท่านผู้ชมได้กลิ่นไหมเนี่ยเห็นไหมที่เขาเอามืออุดจมูกเนี่ย
กลิ่นมันแรงมาก โอ้โหถ้าทีวีมีกลิ่นนี่ คงจะแบบ แล้ว

คือมาถึงกลิ่นแรงมากเขาก็เปิดประตูก่อนดีกว่า
ระบายกลิ่นเสียงเพลงดังเลยฮะ
เดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยตอนตอนแรกที่มีที่เสียงเพลงมา
ตอนที่เขามาถึงแล้วเปิดประตูกันนะฮะ
ฟังนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเอาเสียงขึ้นดังเลย

ใครไปเปิดค่ะใครไปเปิดเพลงเปิดจะวิทยุหรือจะเครื่องเสียงอะไรในรถก็แล้วแต่
แต่มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊กบอกว่ามันอาจจะระบบช็อตหรือเปล่า

เขาเคยบางคนบอกเนี่ยรถผมก็เคยอยู่ดีแตรดังเอง

แต่พอตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือคืนที่เจอศพใช่ไหมฮะ
แล้วเมื่อสักครู่ที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้คือเจ้าหน้าที่เขาก็เอาศพไปส่งชนะส่งชนะสูตร
เขาก็เอารถไปเพื่อจะเก็บเป็นรถของกลางอะนะ นะ ค่ะ
ไว้รอญาติมารับอะไรพวกนี้เนี่ยแตรดัง

เหมือนที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ ที่ระยองนะฮะ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
ไปที่หอพักที่จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่มาบตะพุธจังหวัดระยองนะฮะ
จุดนี้เป็นลานจอดรถที่พบศพด้วยนะครับ
ทางเจ้าของหอพักวันนี้ก็ได้นิมนต์พระมามาทำบุญมาอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะที่คุณนฤทธิ์คุยด้วยเนี่ยคือเจ้าของหอพักนะครับ
นางวลัยพรบัวสำริดนะครับ เจ้าของหอพักบอกกับเราว่า
นายอิสระผู้ตายเนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่หอพักได้สี่เดือน
ปกติก็เป็นคนอัธยาศัยดีคุยเก่งแต่ก็ชอบดื่มเหล้า
เขาก็ดื่มเหล้าแล้วก็เมาบ่อยแล้วส่วนใหญ่ชอบใช้ชีวิตในรถคุณเข็มมาสอน
ถึงขั้นนอนในรถน่ะ คุณนฤทธิ์ก็ถามเจ้าของหอว่าแล้วทำไมเขาไม่นอนบนห้องก็มาเช่าหอพักอยู่ ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกเขาต้องการประหยัดค่าไฟ คือถ้าไปนอนบนหอพักอาจจะต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์หรือว่าเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็อาศัยนอนในรถนะก็อาจจะเปิดกระจกหรือติดเครื่องอะไรก็อันนี้ก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเขาชอบนอนในรถจนกระทั่งคืนที่ผ่านมานั่นแหละก็ไปเจอว่าเขาเสียชีวิตอยู่ในรถ
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะ ทุกคนนี่กลัวมากไม่มีใครกล้าเดินผ่านตรงจุดลานจอดรถของหอพักเลยอะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเสียงเพลงก็ดัง แตรก็ดัง แถมคนที่เดินผ่านไปผ่านมามักได้กลิ่นคล้ายกลิ่นศพ
กลิ่นเยอะ กลิ่นแรง ก็คือเปิดประตูมาก็ได้กลิ่น อืมอุ้ยพูดแล้วปวดหัว
จนไม่ได้ไงต้องจุดทูบจุดทูบแล้วก็ไปบอกเขาว่าไม่มีใครมายุ่งนะไม่มีใครมาล่าลาบละล้วง
ไม่รู้จะตอบว่ายังไงทั้งบางส่วนก็อุ้ย
น่าจะเขาแสดงเขาห่วงรถหรือเปล่า
สักพักก็มีเจ้าของหอว่าช่วยเอาจักรยานของเขาไปด้วยอีกคันนึง
เขาบอกจักรยานก็ห่วงมากมีจักรยานด้วย
นี่นะคะก็ เป็นในมุมของความเชื่อนะคะครับ
แต่ทีนี้ค่ะเพื่อความเข้าใจตรงกัน
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้กันหน่อยดีกว่า

นายทวีชูสวัยเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคและงานบริหารงาน
ด้านงานเคลมของศูนย์รถยนต์อีซูซูจังหวัดระยอง
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องผีเรื่องวิญญาณ
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรระบบไฟเครื่องยนต์อาจจะมีปัญหาค่ะ
วิทยุตัวนี้นะครับที่ที่ติดตัวรถมา
วิ่งเข้ามาแล้วมีการกัดสายไฟ นะครับทำให้เกิดการลัดวงจร
แล้วคุณผู้ชมก็ถามมาว่าแล้วรถคันนี้จะยังไงต่อดี
จะนำไปขายต่อใครจะกล้าซื้อไหมหรือยังไง
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไปขับเอง
เพราะว่าพี่ชายรักรถคันนี้มากใครจะมองว่าดวงวิญญาณของพี่ชายเฮียน
มีเรื่องหลอนอะไรก็ตามแต่น้องสาวบอกไม่เป็นไรก็พี่น้องกันไม่กลัวค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อเองนะคะ นี่ฮะน้องสาวบอกว่าก็เชื่อแหละว่าวิญญาณพี่ชายในเฮียน
แต่ก็เชื่อว่าก็คงจะปกปักดูแลเธอดูแลรถ เธอก็จะดูแลรถของพี่ชายเป็นอย่างดีค่ะ
ว่าจะดูทะเบียนซะหน่อย เห็นแล้วค่ะแอบจำแล้วค่ะไม่เป็นไร